ได้เวลากลับมาคึกคักกับลูกทุ่งสาวสุดแซ่บคนนี้
ลำไยหายทองคำกับเพลงใหม่ของเธอที่มีชื่อว่า

งานนี้คุณผู้ชมค่ะลุคใหม่ของน้องลำไยนะ

ครบเซตมาเลยแล้วก็บอกว่าอะไร
ได้ตัวหนุ่มฮอตไอ้เต้ายอง
น้องบอกว่าน้องตื่นเต้นมากนะที่ได้กลับมาทำเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้แซ่บอีกครั้งค่ะ
สิงหาคมนี้รับรองตะลึงทุกพื้นที่จ้า
ถ้าเต้นก็จะเป็นตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึงตึง ตึงๆเอ
ถูกไหมหนูว่าเต้นผิดหรือได้ลื้อฟื้น
เพราะว่าหลังจากที่เราถ่ายเพลงช้าไปใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีเต้นไม่ได้มีอะไรแต่นี่ก็กลับมาเป็นแนวที่เราถนัด
เป็นแนวเต้นแนวแดนเพลงสนุกค่ะ
เพลงนี้ก็น่าจะช่วงเดือนสิงหาค่ะ

ส่วนที่แฟนถามกันมาเยอะคุณผู้ชมนะ
ปกติเห็นหลายครั้งไงชอบนั่งไลฟ์พูดคุยกันกับแฟนนุ่มไง

หลายคนก็แบบเอ๊ะพักหลังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

ลำไยบอกว่ายังค่ะยังอยู่ดีมีแห้งอยู่จ้า
ช่วงนี้งานยุ่งกันทั้งคู่เลยก็เว้นวักพักกันไปก่อน
ถ้าว่างเมื่อไหร่จะกลับมาไลฟ์สดคู่กันอีกครั้ง
ยืนยันว่ายังรักกันดีหวานกันดีเหมือนเดิมจ้า
จริงพยายามจัดหาเวลาไลฟ์สดมากค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พอ ทุกอย่างมันกลับมาแบบเริ่มจะปกติแล้ว
พี่ปุ้ยก็ไปงานด้วยแล้วหนูก็ไปงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยหาเวลาว่างตรงกันไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมีว่างตรงกันก็จะรีบมาไลฟ์เลย
เดี๋ยวจะรอติดตามชมนะตอนนี้ไม่ว่างไม่เป็นไร